อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ตอนนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์
ปกติเนี่ยเราเจอแอปจีนเราก็แอบมีความกลัวๆ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาอาจจะแบบมีชื่อเสียงที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไปเอาข้อมูลส่วนตัวเก็บมาหรือเปล่าโดยเฉพาะแอปใน Android นะคะ
เพิ่งโหลดมาเอง แต่ยังไม่ได้เล่นเลย แอปนี้เหรอ อ๋อยังนะ
คือโหลด โหลดเพราะว่าเห็นว่าภาพมันสวย โหลดเพราะเป็นข่าวหรือว่าโหลดเพราะอะไรคะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นการใช้ภาพนึกว่าแต่งภาพ
คือยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูเลยโหลดทิ้งไว้ยังไม่ได้เปิดเข้าไปดู
ก็หลับตาฝันถึงชื่อเธอใช่ไหม
ชื่อในภาษาไทยนะคะก็เป็นภาพยนตร์ของญี่ปุ่นนี่แหละ
ออกฉายเขาก็จะมีภาพแนวแบบคือต้องบอกว่าภาพสวยมาก
สวยมากจริงคือเนี่ยค่ะคือลักษณะคือเป็นภาพจริง
แต่เขาก็ทำมาเป็นลายเส้นการ์ตูน ใช่ แล้วพอออกมาทำ
แล้วขณะนี้คนก็โอ้โหกำลังอินกับภาพยนตร์
คือต้องบอกว่าหนังแบบเรตติ้งดี มากเรื่อง นี้ ดูแล้วก็ใช่ดูแล้วเหมือนกัน หนัง ดีหนัง ดีจริงๆไปดูมาแล้ว
มันครบทุกอารมณ์ นะคะ ตอนนี้น่าจะออกโรงไปแล้ว คุณผู้ชมต้องไปหาดูตอนหลังสำหรับใคร ชอบ
ไม่แต่ว่าคือที่โหลดมาเพราะว่าเห็นคนเหมือนแต่งภาพ
เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นแอปแต่งภาพให้เป็นแบบสีน้ำหรือเป็นอะไรแบบนั้น
เราก็เลยโหลดทิ้งไว้แต่ว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงคะ
คือคนเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน เพราะว่าหนึ่งพอภาพออกมาเป็นแบบนี้

คือเอามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะซึ่งถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์

ซึ่งนอกจากนี้อันนี้ละเมิดลิขสิทธิ์อันหนึ่ง

มันก็มีความเนี่ยค่ะ อะคิดดี อ๋อ
คือจริงมันเป็นลักษณะของการเก็บภาพ

ใช่ มันมีแอปประมาณนี้เยอะที่ถ่ายภาพ
แล้วแปลงเป็นลายสีน้ำเป็นอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็มีอยู่หลากหลายแอปเหมือนกัน
แต่แอปนี้เนี่ยคือมันเหมือนตั้งใจให้เป็นสีจัดจ้าน

อ่า เปิด ดูพร้อมๆ กัน อยากรู้
ท้องฟ้า ก้อนเมฆและโทนสี โอ้นี่ไง
ใช่ค่ะ ซึ่งอะสมมติดูอันเนี้ยก้อนเมฆมันอยู่ด้านซ้ายถูกไหมคะแต่ใช่
คือมันไม่ใช่เป็นพื้นฐานภาพเดิมแล้วก็แต่งสี

ต่างตัวมุมมันต่างกันหมด
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นของเออตัว ตัว อื่นนี่ไงก็ ต่าง

ใช่นะคะมันมีแอปอื่น
เคยรีวิวมาเหมือนกันแต่ขอขออภัยจำชื่อแอปไม่ได้ อ๋อแต่มัน

คือมันไม่ได้แต่งภาพเดิมให้เป็นสีน้ำหรือสีจัดจ้าน
แต่ว่ามันมีการแปลงด้วยใช้คำนี้ดีกว่า

ใช่เนี่ยภาพนี้เป็นเป็นคล้ายๆวัดจีนเหมือนกัน

แต่ว่าภาพที่เป็นต้นแบบที่ถ่ายมาเนี่ยไม่มีก้อนเมฆ

ชาวเน็ตก็เลยตั้งข้อสงสัยเอ๊ะละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อันนี้ประเด็นหนึ่งนะเดี๋ยวฟังเขาชี้แจงอีกประเด็นนึง
แต่ยังมีผู้สังเกตเห็นด้วยว่าตัวแอปเนี่ย
จัดเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้
อย่างเช่นเลขอีมี่แอคเคาน์เดต้า

แล้วก็จัดส่งข้อมูลไปยังบริษัทแม่ที่อยู่ที่จีน

ยังไม่ใช้คุณลบเลย ถ้ายังไม่ใช้เนี่ยน่าจะได้อยู่

คือเพื่อความปลอดภัยตอนนี้เนี่ยก็เอาออกจากเครื่องไปก่อนน่าจะดีที่สุด
เพราะว่าจริงแล้วคือชาวเน็ตแอบสังเกตด้วย
ถ้าเน็ตไม่ต่อเนี่ยแอปใช้ไม่ได้
ปกติมันต้องใช้ได้สิ ใช่ คนก็เลยยิ่งสงสัย อ้าว มีจุดประสงค์ไม่ดีแน่นอน
เพราะว่าก็เคยมีข่าวประมาณหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าแอปในจีนเนี่ยเขาเอาไปข้อมูลต่างๆไป
แล้วคือส่งกลับไปที่บริษัทแม่ ซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์มากๆ มหาศาล
แล้วยิงสิ่งที่เราต้องการมาได้อีกอาจจะเป็นไวรัส
หรืออะถ้าเป็นไม่เชิงแบบไลฟ์ขนาดนั้นอาจจะเป็นการยิงโฆษณาจากพฤติ กรรมการใช้งานของเราอืม
แล้วก็เหมือนเรากลายเป็นแบบผู้ให้ข้อมูลเขาไปฟรีๆนะคะ
ลบแล้วนะ ลบแล้วนะกลัว ยังไม่ทัน ได้เริ่มใช้เลยอะลบเลยค่ะ อรัชพรลบลบแล้ว นะคะ โอ้ นั่นแหละ